เลือกกันต่อมาเลือก สาวงามคุณ ผู้ชม ขาเมื่อวานนี้นี่ ปัวมาก
ก็เปิดให้ผู้ชมได้เข้าไปชมกัน
เกาะขอบหน้าจอเกาะขอบเวทีกันเลยทีเดียว

แล้วคือตัวเต็งเนี่ยเยอะมากเสียงเชียร์แบบเยอะมาก
โดยเฉพาะเชียร์ของกองเชียร์สาวไทยก็เยอะมากเหมือนกัน

นี่เมื่อวานเขามาในชุดราตรีคุณสุดตระการตาเลย

ไปสู่รอบตัดสินหนึ่งในกรรมการพี่แจ๊คก็คือ

นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นสาวงามขวัญใจแม่ยกนะคะ

เดินจริตนางฟ้าวิคโตเรียในชอบชุดว่ายน้ำ
เสียงเชียร์กระหึ่ม เธอ อายุ สิบแปด ปี เท่านั้นเอง นะคะโอ้ โห เธอ อายุสิบแปด เด็ก มากอืม สวย
มาดูเจ้าภาพอย่างบ้านเรากันบ้างค่ะ

เห็นบอกว่าสีนี้เป็นสีเห็งของเธอด้วย
สู้ศึกเต็มที่ค่ะท่ามกลางเสียงเชียร์และแรงกดดัน
แต่น้องนิ้งเองก็มาดมั่นแล้วก็สตรองสุดนะคุณผู้ชมดูสิ
อวดสเต็ปปั๊วในชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีสีเงินจากแบรนด์มิลินจนเฮ กันสนั่นฮอ สวยอะนี่อะ
คุณต้องนึกก่อนนะว่าเขาเนี่ยทำงานแบงค์มาก่อน
เขาไม่ใช่นางงามเดินสายประกวด เขาพัฒนา บุคลิกภาพมาได้ขนาดนี้คือดีมากๆแล้วนะคะ อะ คือ smart อะค่ะ
ไปต่อกันที่ประเทศตัวแม่นางงามอย่างฟิลิปปินส์กันบ้างนะคะมีหรือจะพลาดค่ะ
ส่งแคทเทรียลน่าเกรค่ะสาวงามตัวเต็งจากแดนพันเกาะ
โอ้โหคนนี้คุณค่ะไม่มีเหตุผลที่เธอจะไม่เข้ารอบจริงนะ
สวยมากสเต็ปดีมากเขาบอกเลยว่าเผลอเนี่ยถึงขั้นยืนหนึ่งคว้ามงกุฎได้ซ้ำ
เต็งอะคนนี้ ตอนอยู่ฟิลิปปินส์เขาเป็นดาราด้วยนะแล้วก็เป็นนางแบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยนะคะ

ไปต่อกันที่เวเนซุเอลากันบ้างค่ะ คนนี้แหมผมสวยซะเหลือเกิน
ขึ้นชื่อจริตเวณีประเทศนี้ส่งมาต้องเข้ารอบแน่เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
ไปต่อกันที่ออสซี่กันบ้างค่ะ ฟรานเซสกาฮุงค่ะ สวยน่ารักสุดๆนะทั้งสองรอบ
เห็นว่าปรากฏตัวมาเนี่ยยิ้มทีเนี่ยเธอเป็นคนที่ทำให้โลกสดใสสว่างสวัยไปทั่วหอค่ะ

ไปดูต่อกันที่โคต้าสาวผิวสีเราก็มีนะจ๊ะคุณผู้ชมปีนี้สาวผิวสีสวยๆเยอะมากจริงไม่รู้จะคัดเลือกใครมาดีนะ
โอ้โหนะก็ถือว่ามาได้แบบแย่งซีนเบาอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะนะคะ ไปต่อกันที่นางงามสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะ
บอกว่าตอนแรกก่อนมาเนี่ยก็หุ่นจะดีนะ
แต่มาเมืองไทยสงสัยกินข้าวเหนียวมะม่วงเยอะไปหน่อยมีคนว่าอย่างนั้นนะคะ
ดูแบบดูตันเป็นนางงามจักรวาลยุคใหม่แล้วกันเนอ
เปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ
สับขาเรียกคะแนนจากคณะกรรมการนั่นเองค่ะ
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อเนาะวันที่สิบเจ็ดนี้ใช่ไหมคะจะได้
รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ครองมงกุฎที่สวยที่สุดในจักรวาลนั่นเองค่ะ